คุณผู้ชมน่าจะยังจำการสู้รบระหว่างกองทัพของพม่ากับกลุ่มชาติภัณฑ์ในประเทศกันได้นะครับ
เพราะว่าหลายครั้งหลายหนก็มีผลกระทบมายังไทยที่มีชายแดนติดกันด้วยนะครับ
ปัจจุบันนี้รัฐบาลพม่ากำลังพยายามเดินหน้าเจรจาสันติภาพกับกลุ่มชาติภัณฑ์กลุ่มต่างอยู่
แต่ว่าก็ถูกมองว่ากระบวนการนี้อาจเป็นเพียงฉากหน้าเท่านั้น
เพราะว่าเป็นการเบี่ยงเบนข้อเท็จจริงเรื่องการสู้รบที่ยังคงอยู่นะครับ
และกำลังเป็นสงครามที่ถูกคนทั้งโลกลืม
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่เป็นภาพจริงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ทางตอนเหนือของพม่าเพื่อนบ้านของเรา
กับกองทัพพม่าที่มีความขัดแย้งกันมายาวนาน
และยังเกิดขึ้นซ้ำในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
เป็นความขัดแย้งที่ไม่มีแนวโน้มที่จะจบ
มีหนำซ้ำสถานการณ์ยังเลวร้ายกว่าแต่ก่อน
เพราะทันทีที่นานาชาติพุ่งความสนใจ
ไปอยู่กับชาวมุสลิมโรฮิงญาในรัฐยะไข่
ยิ่งทำให้ความรุนแรงในพื้นที่รัฐคชินถูกละเลย
และเพิ่มขึ้นตามไปด้วย
และผลกระทบก็ตกอยู่กับชาวบ้านผู้เคราะห์ร้าย

ไม่ได้มีการปะทะกันเฉพาะในพื้นที่สู้รบเท่านั้น
แต่พวกเขายิงสุ่มไปทุกที่
ชาวบ้านธรรมดาไม่มีทางรู้ว่ากระสุนจะตกที่ไหน
ทำให้รู้สึกกลัวจนนอนไม่หลับ
เพราะไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
แต่สงครามที่ถูกลืมในพม่า
ไม่ได้เกิดเฉพาะในรัฐคชินเท่านั้น

มีชาวกะเหลี่ยงไม่ต่ำกว่า สองพันสี่ร้อย คน

ออกมาใช้ชีวิตตามยถากรรมในป่า
ชีวิตของคนกลุ่มนี้ถูกถ่ายทอดผ่านสารคดี
แพร่โดยเครือข่ายกะเหลี่ยงเพื่อสันติภาพ
บอกเล่าเรื่องราวการลุกคืบของกองทัพพม่า
จะลงนามในข้อตกลงหยุดยิงกับรัฐบาลพม่า

เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นร่วมในการสร้างสันติภาพในพม่า
แต่จากข้อมูลของสารคดีนี้

กองทัพพม่ากลับเป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลงดังกล่าวเอง
ในตอนแรกสารคดีชุดนี้จะถูกนำเสนอพร้อมกับเวทีสัมมนา
และเปิดตัวรายงานกรณีการละเมิดสิทธิมนุษยชนในรัฐกะเหลี่ยง
ซึ่งมีแผนจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้
แต่งานดังกล่าวถูกยกเลิกกระทันหัน
สำนักข่าวชายขอบซึ่งติดตามสถานการณ์กลุ่มชาติภัณฑ์ในพม่า
รายงานว่าเวทีดังกล่าวถูกขัดขวางจากหน่วยงานความมั่นคงของไทย
ที่ขอความร่วมมือไปยังผู้บริหารมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ไม่ให้อนุญาตใช้สถานที่ในการจัดงาน
และเมื่อคณะผู้จัดงานเปลี่ยนสถานที่
ก็ถูกตำรวจเข้ามาระงับกิจกรรม
โดยสำนักข่าวชายขอบรายงานอ้างเหตุผลของฝ่ายความมั่นคงไทยว่า
กิจกรรมนี้อาจส่งผลต่อภาพพจน์ของรัฐบาลพม่า
และการเจรจาสันติภาพ
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน